สี่ชีวิตนี้ก่อนเลยที่พระนครศรีอยุธยา
พ่อแม่ลูกสี่คนลูกเล็กนะลูกเล็กสองคน
ขับรถยนต์มาครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่า

ชนท้ายปั้งเสร็จปั๊บถลายลงถนนไป
รถของเขาเนี่ยไฟไหม้ทั้งคันแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ไหม้รถตัวเองไหม้ทั้งคันเลย
เป็นคุณผู้ชมเข่าอ่อนไหมล่ะครับ
รถตัวเองถูกชนแล้วรถตัวเองก็ตกข้างทาง
แล้วรถตัวเองก็ไฟไหม้แบบนั้น
เหตุเกิดในพงยากข้างทางริมถนนสายเอเชียนะครับ
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหันสังอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำ
กว่าครึ่งชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับจึงสามารถจะควบคุมไฟเอาไว้ได้ปรากฏว่ารถยนต์คันนั้นน่ะคุณผู้ชมฮะ วอดทั้งคัน
ทะเบียนทพเท่าทฐานสี่ศูนย์สามกรุงเทพมหานคร
นายสัตวรรษฟุ้งเฟื่องอายุสี่สิบเจ็ดปีเจ้าของรถยนต์เนี่ยฮะพี่คนนี้ครับ
เล่าบอกว่าเขาเนี่ยกับเมียแล้วก็ลูกสองคนลูกสาวเจ็ดขวบกับลูกชายสามขวบ
คุณผู้ชมยังเล็กอยู่เลยสี่ชีวิต มาจากสุโขทัยจะกลับเข้ากรุงเทพมหานคร
กระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะเนี่ยพุ่งชนท้ายรถของเขาเสียหลัก
ตกไปในพงหญ้าข้างทางแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะนะครับ
จังหวะนั้นก็พยายามตั้งสติเปิดประตูรถพาลูกกับเมียหนีออกมา
เก็บข้าวของที่จำเป็นไม่ถึงหนึ่งนาทีเหลือแค่โครงครับ
พนักงานสอบสวนสพบางปะหันเชิญคู่กรณีทั้งหมดรวมสามคันนะนะนะฮะ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักครับจะหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็เดี๋ยวใครผิดก็ว่ากันไปตามผิดครับ ค่ะ